เกี่ยวกับประเด็นที่กำลังเป็นนะครับที่น่าสนใจของพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินนะครับ
ในเรื่องของการกักตุนหน้ากากอนามัยนะครับ อยากจะกลับเรียนข้อเท็จจริงว่า
ข้อเท็จจริงนะครับที่ผมชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนไปเมื่อ
ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ซึ่งชี้แจงไปทั้งหมดสี่ประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกคือเรื่องของ เอ่อผู้ที่ เอ่อ
ไปลงเฟซบุ๊กตัวเองชื่อคุณสอนสุวีนะครับ
ซึ่งมีอาชีพเกี่ยวกับการขายหน้ากากอนามัยนะครับขอ เรียนชี้แจงพี่น้องสื่อมวลชนว่า
ผมไม่เคยรู้จักกับบุคคลผู้นี้นะครับแล้วก็ไม่เคยนะครับ
ติดต่อกับบุคคลผู้นี้และไม่เคยนะครับ
เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับธุรกิจของเขานะครับ ส่วนประเด็นที่สองของนาย พิตินันรักเกียรติ
ต้องขออนุญาตชี้แจงว่า ผมไม่ได้สอบถามเขาโดยตรง
เพราะว่าผมไม่มีเบอร์ติดต่อเขาอะนะครับ อ่าแต่ก็ให้ทีมงานนะครับ
ซึ่ง เป็นผู้ที่ ได้นำชื่อของนายพิธีนันเข้ามาเป็นคณะทำงานนะครับ
ต้องขอกลับเรียนว่าไม่ใช่ผู้ติดตามผมนะครับแต่เป็นคณะทำงานนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตหกนะครับ
ตอนที่สมัครเนี่ย คุณพิธินันผมได้รับรายงานว่ามีคะแนนดี
ก็อยากจะให้ทำงานการเมืองในพื้นที่ต่อ แล้วก็ขอมาสมัครเป็นคณะทำงาน
ก็ตั้งเป็นคณะทำงานโดยดูแลพื้นที่เฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ประเด็นของคุณพิตินันนะครับ
ก็สอบถามให้ทีมงานสอบถามแล้วว่าไปรู้จักกับคน สอนสุรีอย่างไงนะครับ ก็ปรากฏว่า
ได้ไปกันนัดเจอกันครั้งแรกนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ
ด้วยเหตุผลว่าจะไปคุยกันเรื่องการซื้อขายหน้ากากหรือเปล่านะครับเบื้องต้นที่ผมได้รับรายงานมาว่า
เป็นการเจรจาในเรื่องจะเอาหน้ากากไปแจกชาวบ้านในพื้นที่เขตเลือกตั้งของเขานะครับแต่ข้อจริงแล้วไม่มีการซื้อขายหน้ากากอย่างไรเลยนะครับ
ส่วนในเรื่องนี้นะครับผมก็แจ้งทีมงานแล้วว่าให้คุณ พฤตินันนะครับ
ไปดำเนินร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ ในพื้นที่ที่ตัวเอง มีภูมิลำเนาอยู่นะครับ
เพื่อแสดงเจตนารมณ์ความบริสุทธิ์ว่าตัวเองไม่ได้เข้าเกี่ยวข้องกับวงจรอุบาทวงจรนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อ เวลาประมาณ แปดโมงเช้าของวันนี้นะครับคุณพฤตินัมก็ไป แจ้งความนะครับ
เอาผิดกับคุณ สอน สอนสุรีแล้วนะครับที่สพอ สุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อเช้านะครับ
แจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังเอกสารที่ผมแจกพี่น้องไปนะครับ
อยากกลับเรียนว่าผมไม่มีความเกี่ยวข้องกับ
แล้วหากพบว่ามีการกักตุนหน้ากากจริงผมนี่แหละครับจะนำไปทลายตรงนี้เองนะครับ
ทีมทำงานที่เป็นคณะทำงานที่
ทำงานอยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ตั้งนะครับสอบตรวจสอบข้อได้จริงนะครับ
สอบกรณีพฤติกรรมของนายพิดำหากมีความผิดจริง
ผมเรียนเลยว่าผมไม่เอาไว้นะครับ
ใครก็ตามที่เป็นคณะทำงานผม
หากไปเกี่ยวข้องกับการ
ค้าขายหน้ากากกักตุนหน้ากากอนามัย

นะครับ แต่การ ได้รับโควต้าหน้ากากเยอะขนาดนี้แล้วก็กักตุนไว้ถึงสองร้อยล้านชิ้นขนาดนี้ค่ะแน่นอนว่ามันจะต้องมีอำนาจหรือว่ามีมีคนที่จะต้องดิวจัดการให้ขนาดนี้ค่ะ อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเขามีจริงหรือเปล่า

ตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อที่จริงแล้ว แล้วก็
ต้องดำเนินคดีทันทีเรื่องนี้นะครับ
ผมไม่เชื่อนะว่าเขามีจริงนะครับมันน่าจะเป็นคนที่อยากดังมากกว่านะครับไปถ่ายรูป
กับคณะทำงานแล้วก็เอาไปโพสต์อย่างนั้นนะครับ และคณะคณะคณะทำงานคนนี้ค่ะ นอกจากว่าเคยเป็นอดีต คนรู้จักเป็นอดีตผู้สมัครอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นเคยเคยเคยรู้จักเขามาก่อนไหมคะ ไม่เคยรู้จักครับ เพราะผมไม่ได้ดูแลการเลือกตั้งทางภาคใต้นะครับ

แต่ว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ
นะครับ ดังนั้นในการนำเสนอข่าวต่างๆ
ผมอยากจะให้นำเสนอข้อเท็จจริงก่อน
ก่อนที่จะไปลงอะไรกันนะครับ
เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีนะครับแต่จริง
ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมผมก็ให้ฝ่ายกฎหมายนะครับร้องทุกข์กล่าวโทษไปเรียบที่เรียบ
ผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับผมไม่รู้จักเขานะครับ
แต่เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
สพอนะครับหนองปลือเขาเป็นคณะกตลด้วยนะครับ
ผมคิดว่าบุคคลนี้คงไม่ธรรมดานะครับ
มันต้องตรวจสอบและดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
ผมหมายถึงเจ้าตัวหากมีพฤติกรรมกักตุนหน้ากากอนามัยจริง
ผมถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับรับไม่ได้
ผมได้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
ไม่ใช่ว่า ปลดออกอย่างเดียวนะครับ
ต้องดำเนินคดีด้วยนะครับ ก็ผมให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะ
ต้องให้แล้วภายในวันนี้แหละครับ แต่เจ้าตัวเขาก็ไปแสดงความบริสุทธิ์แล้วไปแจ้งความแล้ว และเห็นว่าจะแถลงข่าวประมาณเที่ยงของวันนี้ที่สุราษฎร์นะครับ
ต้องให้แล้วภายในวันนี้แหละครับแต่เจ้าตัวเขาก็ไปแสดงความโดยสุดแล้วไปแจ้งความแล้วแล้วเห็นว่าจะแถลงข่าวประมาณเที่ยงของวันนี้ที่สุราชนะครับ

ตนาที่จะไปโพสต์ตรงนั้นนะครับ ผม
เรียนมาโดยตลอดว่าผมผมอยู่บนโลกความเป็นจริงนะครับ และเรื่องอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นโชคร้ายของนาย สรวีนะครับ ที่โพสต์
อย่างนั้นเนี่ยผมเอาจริงเอาจังนะครับ เดี๋ยววันนี้รู้เลยว่ามีโรงงานจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชนติดตามว่าผมผมเอาจริงเรื่องนี้นะครับ

แต่เมื่อนะครับพาดพิงมาเกี่ยวข้องกับผมในเคส
นี้ผมจำเป็นต้องนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับ

เศรษฐกิจใหม่ห้าท่านลงให้ผมเนี่ย

ผมเพิ่งทราบข่าวเมื่อตอนเช้าเนี่ย

พี่น้องสื่อมวลชนโทรมาถามผม

ว่าว่าเป็นอย่างที่ผม

เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวงจรอุบาทพวกนี้
คดีอย่างเดียวไม่เลี้ยงนะครับ ขั้นเด็ดขาดด้วยนะครับ
เอกสารที่ผมชี้แจงไปไปเมื่อเช้ากับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ครับ พี่พัฒตินันนะครับ

ยัง
ครับ กับ ว่าเดี๋ยวจะมีการ เอ่อบินมา
ผมเรียนชี้แจงเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับว่ากรณีของผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐนะครับ ที่สอบตกแต่ได้คะแนนนะครับลำดับสองเนี่ยนะครับ คือเรามี
นโยบายที่จะดูแลคนพวกนี้ต่อเพื่อให้ดูแลนะครับพื้นที่เลือกตั้งเขตนั้นๆนะครับ นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างๆก็จะตั้งเป็นคณะทำงาน นะครับอย่างผมก็ไม่ใช่ตั้งคุณ พฤตินันท์คนเดียวนะครับผมตั้งก็เกือบ
เกือบสามสิบกว่าคนนะครับสามสิบกว่าท่านที่เป็นสสที่สอบตกนะครับ ดังนั้นไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องเจาะจงที่ต้องตั้งคุณพฤตินันท์คนเดียวนะครับทีมงานที่ตั้งทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นอดีตผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ ที่ได้ลำดับสองนะครับ